ช่วงนี้มีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอแพร่ระบาดหนักนะคะ
โดยที่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ตอนนี้ก็ต้องมีการงดการเรียนการสอน
สำหรับห้องเรียนบางห้องแล้วโดยเฉพาะเด็กอนุบาลเนี่ยนะคะ
ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันเอมา หกถึงเจ็ด คนไงคุณ
ทีนี้ทางโรงเรียนบอกว่าต้องปิดเลยเพราะว่าสายพันธุ์เอมันแพร่ระบาดได้เร็ว
ใช่ค่ะโดยตอนนี้นะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
ไข้หวัดใหญ่สายพันเอแพร่ระบาดหนักในเชียงใหม่
ระดับปฐมศึกษาก็ป่วยเป็นจำนวนมาก
โรงเรียนต้องประกาศหยุดวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคม

ดูเด็กก็ต้องปิดจมูก

คุณครูสอนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะโดยตอนที่ช่วงมีการปิดเนี่ยนะคะ
ทางโรงเรียนจะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
และทำความสะอาดห้องเรียนรวมถึงอุปกรณ์ทุกชิ้น
ก่อนจะเปิดเรียนตามปกติหนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
ด้านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่
ก็ชี้แจงเหตุผลที่ไม่ประกาศหยุดเรียนทุกชั้นเลยนะคะ

เกรงว่านักเรียนส่วนใหญ่จะได้รับผลกระทบ
แต่ว่าทางโรงเรียนก็แจกหน้ากากอนามัยให้นักเรียนได้สวมใส่

แล้วก็ย้ำว่าโรงเรียนมีมาตรการรับมือการแพร่ระบาดเป็นอย่างดีค่ะ
ตอนนี้ที่เราเจอคือเจอแค่ป ห้าทับเจ็ด กับป สาม
ซึ่งบริเวณตึกนี้เราก็มีจุดสกัดแล้ว

แล้วก็ติดในตึกอื่นยังไม่ได้พบ
แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้เด็กๆก็
ใกล้จะมีการสอบปลายภาคเรียนแล้วนะคะ

โดยเฉพาะชั้นป หก นะคะจะมีการไปสอบเรียนต่อ
แล้วก็ยังไม่หยุดเรียนอยากให้เด็กเรียนตามปกติ
ซึ่งเราคิดว่ามาตรการการป้องกัน

แล้วก็การทำความสะอาดตึกต่างๆ
คิดว่าน่าจะป้องกันให้เด็กตึกอื่น
ปลอดจากการติดเชื้อได้ค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่
ก็ระบุตัวเลขผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ
จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันนะคะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อแล้ว สี่พันสองร้อยยี่สิบสี่ คน
พบมากที่สุดในอำเภอเมืองเชียงใหม่ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะ
ซึ่งใครที่ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่นี้
ก็ต้องรับการรักษาโดยด่วนนะคะ
ส่วนใครที่ยังไม่ติดก็ต้องป้องกันด้วย
โดยการป้องกันเรื่องของการได้รับเชื้อจากการไอจามหรือว่าล้างมือล้างไม้ให้สะอาด